คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไป

ติดตามได้ไทยรัฐทีวีตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นมาดูกันหน่อยดีกว่า
สำหรับคนที่นิยมตัวเลขมีเลขอะไรมาบ้างนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันทั้งที่พยาวแล้วก็ที่อุดรธานี
ไปดูที่อุดรธานีกันก่อนค่ะที่คำชโนธ

บรรยากาศภายในเกาะคำชโนธที่บ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงที่อุดรเนี่ย

คนเยอะ นักเสี่ยงโชคไปกันเพียบเลยค่ะ
ไปส่องหาเลขเด็ดพิกัดที่ไปเนี่ยคือตรงนี้เลย
เป็นต้นมะเดือยักษ์คุณสุดสกุล
แล้วตอนนี้เขามีการปรับปรุงสะพานไม้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปแบบสะดวกมากขึ้น

เมื่อกี้เขาเอาโทรศัพท์มือถือให้ผู้สื่อข่าวดูเลยนะ
บอกว่าเนี่ยไปถ่ายมาไหนน้องผู้สื่อข่าวช่วยดูหน่อยสิ
มันเป็นเลขอะไรได้บ้างพี่จะได้ไปซื้อไปตีเป็นเลขเด็ด

นี่แหละค่ะตรงบริเวณสะพานไม้ที่เขาปรับปรุงใหม่

ไปดูกันอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมที่พยาว
ที่พยาวเนี่ยกลุ่มชาวบ้านเขาก็ไปไหว้ขอโชคลาภ
บริเวณต้นไม้ขนาดใหญ่นี่คือต้นเรืองหรือว่าต้นพึ่ง
อายุน่าจะมากกว่าห้าร้อยปีนะคะ
อยู่กลางหมู่บ้านตุ่นที่หมู่สาม
อกจากนั้นเรียกว่าต้นพึ่งใช่ไหมคุณ
มีพึ่งมาทำรังอยู่มากกว่าสามสิบรัง
ไม่ได้อ่านผิดนะสามสิบรัง
นี่ถูใหญ่เลย ใช่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนายสวัสดิ์ปานาน

ขนาดความกว้างของโคนต้นโดยรอบนะ
ต้องใช้คนมาจับมือกันโอบรอบถึงสามสิบหกคน
ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในพยาว

ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น

บอกว่าต้นพึ่งต้นนี้ต้องอนุรักษ์เอาไว้

ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพึ่งหลวง
แล้วก็ต้นพึ่งนี้นะคะแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วเลย

ไม่ต้องส่องเลยครับพี่เขาเปิดให้ดูเห็นกันจัด
คืออย่างที่บอกค่ะว่านอกจากเรื่องของเลขแล้วเนี่ยคนยังอนุรักษ์
เพราะว่าต้นนี้มันทำให้เกิดความสงบร่มรื่นร่มเย็น ครับ
แล้วก็ประชากรพึ่งก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ชาวบ้านเขาก็เลยตั้งสารเจ้าพ่อเรือง
เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านชาวชุมชนบ้านตุ่น

เชื่อว่าเจ้าพ่อเรืองจะปกปักรักษาคุ้มครอง
แล้วก็ที่สำคัญให้โชคลาภกับชาวบ้านด้วยค่ะ
เพียงขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาบมีแต่ความสุขนะครับทุกท่านครับ
รอติดตามกันนะคะถ่ายทอดสด